คุณจตุพรพรมพันธ์นักวิเคราะห์
ที่เป็นอดีตคนเคยใกล้ชิดกับคุณทักษิณ

คุณจตุพรให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าก็นี่ไง
ก็อย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่ต้น
ว่ายังไงคุณทักษิณก็ไม่กลับมาเมืองไทยหรอก
แล้ววันนี้ก็เห็นแล้วว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยนี่

เพียงแต่ว่าไม่อยากกลับมาติดคุกเท่านั้นเอง

ประเมินเอาไว้ว่ามันก็เป็นไปอย่างที่เคยคาดการณ์เอาไว้

ก็ให้เหตุผลว่าอีกสองสัปดาห์จะกลับมาใช่ไหม

มันก็ชัดแล้วว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วย

แสดงให้เห็นว่ายังไม่ปล่อยวางกับการตัดสินใจมาติดคุกโดยดุษฎี
ความจริงคนระดับอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องประกาศกลับบ้านเป็นครั้งที่สอง
เพราะจะขาดความน่าเชื่อถือ
เมื่อประกาศครั้งเดียวก็ให้มาเลย
ขอให้ตัดใจปล่อยวางการติดคุกให้ได้
ผมเสนอให้เอาตามสบายใจนะ
มาวันไหนก็ได้ มาวันไหนก็มาเลย ครับ
เพราะจะมาวันไหนก็ต้องติดคุกอยู่ดี

คุณทักษิณบอกอีกสองสัปดาห์ใช่ไหมเดี๋ยวกลับมา
แต่สองสัปดาห์นี้ยังไม่ได้รัฐบาลนะ

โอ้โหการจะไปขอเสียงสนับสนุนโหวต
ให้คุณเศรษฐาทวีสินจากเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย

นักการเมืองเขี้ยวลากดินกันทั้งนั้น
เวลานี้เขารู้เท่าทันเกมของเพื่อไทยและคุณทักษิณหมดแล้ว
มันไม่มีอะไรจะไปต่อรองทางการเมืองได้แล้ว
นอกจากจะหันกลับไปจับมือกับก้าวไกล

ถ้าอาการขนาดนี้อำนาจการต่อรองที่มันเต็มร้อยเนี่ย

ก็คือหมายความว่าพอออกมาจากบ้านเนี่ย
ทิ้งก้าวไกลมาแล้วออกมาเนี่ย
เสียผู้เสียคนแล้วนะครับ
ก็เรียกว่า เริ่มเสียคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ

ลำดับสามซึ่งเขาเคยมีบทเรียนอยู่แล้วครั้งที่แล้ว
พรรคเพื่อไทยเคยเสนอให้เขาเป็นนายกเขาไม่เอานะ
เขารู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง
เขาก็อาจจะส่งไม้ต่อพักที่สี่
ตามกำหนดการเดิมที่ถูกวางเอาไว้ล่วงหน้า
มาเป็นระยะเวลายาวนาน
ก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
โอ้โห คือคุณจตุพรไม่ได้ วิเคราะห์ผมดู สภาพการเน
เฉพาะการกลับเมืองไทยของคุณทักษิณ ครับ
วิเคราะห์ถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
บอกเลยว่าเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จหรอก

สาม พักอันดับที่สามอาจส่งไม้ต่อไปพักอันดับที่สี่

สุดท้ายคนที่อาจจะได้เป็นนายกคือพลเอกประวิทธิ

โอ้โห คุณจตุพรบอกเลยนะคะว่าคือด้วยความที่ วิเคราะห์ว่าเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ
ก็เพราะว่าสูตรที่ไม่มีสองลุงอะ
ถ้าเกิดไม่มีสองลุงเนี่ยยังไงยังไงก็เสียงมันไม่เกินสามเจ็ดห้า
ในการโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี
จะมาหวังว่าโอ้โหสอสอในกลุ่มคั่ว๑๘๘เสียงมาโหวตให้
หวังว่าเดี๋ยวสวจะให้เสียงมาเพิ่ม
มันยากมันเป็นแค่ข่าวลือ
เพราะจริงแล้วงูเห่าน่าจะอยู่ในพักเพื่อไทยมากกว่านะ
จะไปหวังงูเห่าจากพักอื่นมาโหวตให้มายกมือให้เนี่ย